ข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพระจินจินนะนะคะที่ได้เข้าพิธีบวชอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาในวันนี้ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะมีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมพิธี
ณวัดสมณัฐราชวรวิหารเขตป้อมปราบศัตรูภายกรุงเทพมหานคร
โดยพระจีนได้รับฉายาทางธรรมว่าภูริปัญโยแปลว่าผู้มีปัญญาของแผ่นดิน
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายไม่มีขบวนแห่มีพ่อแม่พี่สาวถือหมอน
โดยพระจินะตั้งใจบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่และยังไม่มีกำหนดศึกนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
สำหรับพระจินจินะเนี่ยต้องบอกว่าอายุยังอยู่ในช่วงของเบนเจอร์เพศ
แล้วก็เรื่องของการแก้ในช่วงเบนเจอร์เพศแบบนี้
ใช่แล้วหลายคนเขาเชื่อแบบนั้นนะคะยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
และหลังจากนี้หลังจากศึกแล้วเชื่อว่าจะมีผลงานให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะ